คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เตือนเลยสำหรับท่านชายนะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลของท่านชายท่านนี้

จนกระทั่งอวัยวะเพศของท่านชายท่านนี้

แล้วเขาเอาไอ้ที่เปิดขวดอันนี้มันเป็นรูถูกไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ

ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้านะครับ

ก็เอาอุปกรณ์เหล่านั้นแหละไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้

ก็ต้องจดจ้องหยิบจับพิจารณาอยู่ว่าจะเอาออกมายังไง

แล้วคุณที่เปิดขวดมันหนา
ตัวแบบตัวที่ต้องตัดตรงเหล็กตรงนั้น
คือเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดเหล็ก

เพราะสิ่งที่ไปติดอยู่ในที่เปิดขวดเนี่ย

อาสาสมัครหมอพยาบาล

ในการตัดที่เปิดขวดออกมาด้วยความระมัดระวัง
ใช้เวลาสองชั่วโมง
เพราะว่าต้องธนุถนอมอวัยวะชิ้นนั้นไว้ด้วย
กว่าจะตัดที่เปิดขวดที่เป็นเหล็กออกเนี่ย

ก็ต้องโชว์แบบนี้อยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกัน
เรื่องต้นผู้บาดเจ็บมีอาการปลอดภัยนะครับ

อกจากมีรอยช้ำบวมเล็กน้อย
เพราะมันไปติดอยู่ในระยะเวลาพอสมควร

ไม่ควรใช้อุปกรณ์หรือว่าสิ่งแปลกปลอมอื่นใด
ในการตอบสนองอารมณ์ทางเพศนะครับ